คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่ทำให้ชาวเน็ตตกอกตกใจ
เพราะว่ามีการโพสต์ภาพเป็นเด็กชายคนหนึ่งนะคะ
ถูกพ่อทำร้ายแล้วก็โอ้โหเป็นแผลเลย
ซึ่งเรื่องนี้ทางพ่อเองก็ออกมาชี้แจงประเด็นนี้แล้วนะคะ
ภาพนี้เนี่ยกำลังถูกแชร์กันในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ
ต้องขออนุญาตเบลอไม่ให้เห็นเพราะว่าเป็นเด็กนะคะ
เป็นผู้ที่ใช้งานเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่ากำนันวิไลวัน
โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมกับคำบรรยายว่า
ขอถามหน่อยค่ะถ้าเด็กโดนพ่อทำร้ายแบบนี้
ร้องเรียนได้ที่ไหนคะ ใครรู้ช่วยตอบทีค่ะ
โอ้โหแน่นอนพอชาวเน็ตเห็นภาพแบบนี้

ถึงพฤติกรรมของพ่อเด็กนะคะซึ่งเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุ
บางส่วนตั้งคำถามว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมทำร้ายลูกได้ขนาดนี้
ล่าสุดทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้ติดต่อไปยัง
กำนันวิไลวันผู้โพสต์ภาพดังกล่าวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ สาม วันที่แล้วนะคะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากรับแจ้งเหตุจากญาติเด็กตัวแทนอำเภอและเจ้าหน้าที่ทหาร
ก็ได้ลงไปในที่เกิดเหตุทันที
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพ่อ
พ่อเด็กยอมรับแบบนี้ค่ะ

เพราะความสนของเด็กจึงอาศัยช่วงที่ภรรยาไม่อยู่ลงมือตีเด็ก
จนเกิดบาดแผลตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

แต่ในโลกโซเชียลน่าจะเห็นภาพชัดเจน
ซึ่งกำนันเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุดังกล่าว
ตาและยายได้นำเด็กมาอุปการะ
ขณะที่พ่อแม่เด็กได้ยอมรับผิด
แล้วก็ย้ายออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ญาติของผู้ก่อเหตุยอมรับว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต
เนื่องจากสงสารตัวพ่อและแม่ที่อายุยังน้อย

ขณะนี้แผลไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
แผลเป็นรอยจางแล้ว
ส่วนสาเหตุที่มีการโพสต์เฟซบุ๊กออกไป

หลังได้เห็นรอยแผลเด็กครั้งแรก

แต่หลังจากที่ได้พูดคุยกับพ่อเด็กอีกครั้ง
ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบของพ่อเด็ก
ถือว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการตักเตือน

พ่อของเด็กชายคนนี้ซึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง
อาจจะมีความผิดแล้วก็หมดอนาคต

เรื่องราวทั้งหมดยุติลงแล้ว

ประธานองค์กรทำความดีก็ได้ติดต่อสอบถามไป

รวมถึงถามเรื่องบาดแผลบนตัวเด็กด้วย
กำนันวิไลวันก็เลยตอบกลับคุณบุ๋มไปว่าปัจจุบันเด็กปลอดภัยดี

ส่วนบาดแผลที่ปรากฏในภาพตอนนี้ก็หายแล้ว
หลังจากนี้ก็คงไปเยี่ยมดูตายายแล้วก็ไปเยี่ยมเด็กให้บ่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ